อีวานเนี่ยก็คือกำลังคุยกับผู้หญิงอยู่ข้างนอก แล้วสักพักหนึ่งก็คือได้ยินเสียงอีวานน่ะ
ตะโกนออกมาอ้ายอะไรอย่างเงี้ย เกเบรียลกับมาคั

ปรากฏว่าอีวานอะเขาไม่รู้ทำท่าไหนแต่ผลักผู้หญิงอะ
ตกจากชั้นที่สองลงไปข้างล่างมาคัสไปถึงตรงนั้นก็คือแบบ
รีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดเบอร์ ambulance
พอยกหูขึ้นมาตกใจกับภาพที่เห็นข้างหน้ามากกว่าอีก
คือเกเบรียลกำลังยืนยิ้มพี่แจ็ค
เกเบรียลบอกมาคัสว่าตอนที่เขาเข้าไปในห้องน้ำอะ เขากำลังล้างมืออยู่
เขาเห็นผู้หญิงออกมาจากห้องข้างข้างสองคน ผู้หญิงสองคนนั้นน่ะ
แยะยิ้มพี่แจ๊คยิ้มแบบเหมือนโจ๊กเกอร์อะ ฉีก ปากฉีกอ่า
ขึ้นมาเลยอะเกเบลก็รีบหันหลังกลับไปดู

แล้วก็เลยหันกลับมามองกระจกปรากฏว่าเงาของเกเบี้ยวอะ
มันกลายเป็น ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานีผีดุ
มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีครับ
คืนวันศุกร์สี่ทุ่มแบบนี้เราก็มีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
ก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อย่าเก็บไว้คนเดียวครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่
และในสัปดาห์นี้ครับเราจะมาทิ้งทวนในเดือนฮาโลวีนเดือนตุลาคม
กับเรื่องราวที่เราจะข้ามโลกไปที่ฝั่งอเมริกาใต้ครับ
เพราะวันนี้เรื่องราวของเรานั้นจะไปกันที่ประเทศบราซิลน่าสนใจมาก
ผมยังไม่เคยฟังเรื่องหลอนๆจากทางโซนอเมริกาใต้จากทางประเทศบราซิลมาก่อนนะครับ
และวันนี้ทั้งผมและคุณผู้ชมเราจะไปรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันกับนักเล่าท่านนี้
ในทีมฮาโลวีนของเราทิ้งท้ายในเดือนตุลาคม

และสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้ครับก่อนคืนวันฮาโลวีนวันนี้วันศุกร์
วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนของเราในค่ำคืนวันนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเขามาพร้อมกับชื่อเรื่องว่าสัญญาซาตานแค่ฟังนี่เข้ากับบรรยากาศที่เรานั่งกันอยู่นะตรงนี้แล้วนะครับและท่านนี้เคยโทรมาเล่าเรื่องใน
ขอบคุณมากที่เดินทางมาเยี่ยมเยี่ยมกันถึงที่กรุงเทพมหานครโอ้ยินดีครับได้ข่าวว่าอยู่ที่อุดอนใช่แล้วก็เดินทางมาที่นี่คือมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยโดยเฉพาะเลยครับอยู่อำเภออะไรอุดอนอ่าอยู่ตัวเมืองนี่แหละอยู่อำเภอเมืองครับผมเป็นคนที่ชอบไปอุดอนเพราะว่าผมชอบไปอ่าคีรีคีรีวงกฎอ๋ออออออออออ
คุณฟีดเนี่ยไปตกแต่งภายใน อยากจะรีโนเวทบ้านใหม่จังเลย โอ้

เพราะพวกผมปกติทำทั้งมีบ้านมือสองบ้านรีโนเวท
เรียกได้ว่าอยู่สุด อยู่สุด

แล้วเขาจะ renovate ตั้งแต่ทางเข้าเข้าไปอะไรเงี้ย

ส่วนมากเขารีโนเวทเพื่ออยู่เองหรือว่าขายซะเป็นส่วนใหญ่
ส่วนมากจะขายครับถ้าเป็นพวกบ้านร้างนะครับ

แล้วหลังจากรีโนเวทไปแล้วได้ตามไหมว่าเขาขายได้ไหม
แค่วันที่เจอก็หนักแล้วก็ไม่ได้ตามครับพี่แจ๊ค

อันนี้คือยังไม่ใช่เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้นะ ไม่ใช่
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง
ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ
ในประเทศบราซิลแต่ก่อนอื่นเลยผมขอขออนุญาตถามก่อน
ถ้าผมมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีคุณฟีสครับ
ผมมีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
ผมก็เก้าสิบเก้าร้อยได้เหมือนกันครับพี่แจ๊ค
เต็มร้อยเลยนะ ว่าโลกนี้มีผีแน่ๆ จากประสบการณ์ส่วนตัว จากเรื่องราวที่ที่เราได้ยินได้ฟังมา ใช่ มีแน่ๆครับใช่
ใช่ครับ แต่วันนี้คุณฟีสมาพร้อมกับประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นเรื่องของ สัญญาซาตาน เป็นเรื่องของใคร ใช่ครับ
เป็นเรื่องของ host พี่ host พี่คือพี่ที่ผมไปแลกเปลี่ยนคือผมไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
แล้วก็เป็นเหมือนกับพี่ของบ้านหลังนั้นอะไร ใช่ที่บราซิลครับ ที่บราซิล
บราซิลเชื่อเรื่องผีไหม เออเขาเชื่อเรื่องเขาเชื่อเรื่องผีไหมไม่แน่ใจแต่น่าจะเชื่อเรื่องพวกเทวดาซาตานอะไรพวกเนี้ยครับ
เขาน่าจะไปในเวรเพราะ ทุกทุกทุกทุกวันเสาร์อาทิตย์ host แม่ก็จะต้องพาไปโบสถ์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไปขอพรไปสารภาพบาปกับเหมือนในหนังเลยสารภาพบาปกับบาทหลวงในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมครับมาปรับเปลี่ยนบรรยากาศกันครับสัญญาซาตานที่ว่านี้เนี่ยโพสต์พี่คนนี้เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือผมได้รับคำเชิญจากเพื่อนที่โรงเรียน
คือผมเนี่ยไปแลกเปลี่ยนที่บราซิลเป็นเวลาหนึ่งปี สักสามเดือนผมก็เริ่มมีเพื่อนละเอ่อ
ทีนี้วันนั้นน่ะมันเป็นปาร์ตี้ที่แปลกใหม่หน่อย คือเพื่อนชวนไปที่บ้าน ผมก็เพิ่งเคยได้รับคำชวนครั้งแรก
ก็เลยรีบมาบอก host พี่เลยเฮ้ย มาคัส you แบบสนใจไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย มาคัสก็เลยบอกว่าเอ้ยไอคนเนี้ยเขามีพี่มีพี่มีพี่มีน้องไหมอะไร
ผมบอกว่าเท่าที่รู้ก็ไม่มีนะคราวนี้เขาเลยถามว่าแล้วบ้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
คือสถานที่เนี่ยจะอยู่ห่างจากคือผมไปอยู่ที่เซาเปาโล บ้านเนี่ยจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเซาเปาโลประมาณสองกิโล ครับ
พอถึงจุดแยกมันจะเป็นทางลูกรังเข้าไปอีกประมาณกิโลสองกิโลอะครับแล้วก็จะเจอรั้วบ้านรั้วบ้านใหญ่มากเกือบสามสิบไร่ได้ใหญ่จริง
แล้วก็พอเข้าไปในตัวบ้านนะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นป่า เดินทางเกือบห้านาทีถึงจะถึงตัวบ้าน
ซึ่งคำบรรยายตรงนี้มาคัสอะเขาถามผมว่าแบบใช่ไหม ผมก็โอ้ใช่ มันเป็นอย่างนั้นเลย

นายลองฟังเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะไปหรือไม่ไปดี
โอ้โหเกริ่นมาขนาดนี้ เออ เออ จั่วหัว มาผมก็ งงเลยครับ
มาคัสเล่าว่า ก่อนหน้านี้เขามีเพื่อนคนสนิทอยู่แถวบ้าน
ตัวเพื่อนเนี่ยชื่อเกเบรียล เกเบรียลกับมามาคัสเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน
แล้วก็อยู่บ้านติดกันเลยเจอกันตั้งแต่แบบยังเด็กๆเลยครับ
แล้ววันหนึ่งแม่ของเกเบรียลก็เสีย มาเกเบรียลก็เลยได้ย้ายบ้านไป
ก็มาคัสก็อยู่กับที่บ้าน แล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงตอนช่วง high school
เขาก็เลยมาสนิทกันอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า ตัวเกเบรียลเนี่ยก็เหมือนกัน
คือเขาจะมีการจัดปาร์ตี้ที่บ้านหลังเนี้ย เหมือนกัน อืมอืม
ถ้านับจากตอนนั้นมาก็น่าจะเกือบสิบปีจนถึงจนถึงรุ่นของของผมนะครับ
ก็เขาบอกว่า ตัวเกเบรียลเนี่ยจะมีการจัดทุกเดือนเลยเดือนละหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย
แล้วก็ตัวมาคัสเองก็เหมือนกับเป็นแขกคนประจำที่จะที่เกเบรียลจะเป็นคนเชิญเสมออะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเนี้ยบ้านของเกเบรียลก็คือทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็พอมาเราก็แยกย้ายกันไป
มาเจอกันอีกทีนึงคือเกเบรียลคือรวยละ คือกลายเป็นคนที่แบบมีมีหน้ามีตาในสังคม
มาคัสก็เป็นแขกคนประจำวันนั้นก็มาคัสก็เลยโอเคก็ไป
ปกติเบเกลโทรถามว่า you สนใจไปไหมอะไรเงี้ยเขาบอกโอเคไปไปไป
ก็วันนั้นก็ไปถึง ตัวบ้านเองเนี่ยมันจะเป็นบ้านสองชั้น
ชั้นล่างมันจะเป็นที่จอดรถครับพี่แจ๊คแล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะเป็นโซนปาร์ตี้เลย
ตัวบ้านนี่ยาวมากเป็นบ้านชั้นเดียวเออสองชั้นเนาะแต่ชั้นบนเป็นพื้นที่ใช้สอย
ยาวเกือบสามสิบเมตร พอเดินเข้าไปในบ้านเอ่อซ้ายมือจะเป็นโซนรับแขก
อืมแล้วก็จะอยู่ติดกับภูบาแล้วก็อยู่ติดกับสระว่ายน้ำ ครับ
ตรงเนี้ยห้องเนี้ยเกือบประมาณยาวประมาณสิบเมตรคือใหญ่มาก อืม
แล้วก็ติดกับห้องนี้จะเป็นห้องน้ำขนาดประมาณ ห้าถึงหก เมตร โดยประมาณนะครับ
แล้วก็มาทางซีกขวาก็จะเป็นเหมือนกับห้องพัก ห้องพักนี่ก็ใหญ่มากแบบแปดเมตรสี่ห้าห้องเลยคือ
บ้านหลังนี้คือเกิดมาเพื่อแบบ เพื่อปาร์ตี้โดยเฉพาะปาร์ตี้เลย
อย่างเดียวเลย ไม่ทำอะไรเลย มาคัสก็ไปครับไปถึงตอนนั้นมันดึกมากละ เออ ครับ
แต่ว่าก็ปาร์ตี้มันก็เริ่มละ บรรยากาศในปาร์ตี้เนี่ยคือ ครับ
มีทุกอย่างที่จะจินตนาการออกว่ามันคืออบายมุข มีทุก อย่างเลย อื้อฮือ เหล้ายาปลาปิ้งมีครบหมด
ครบหมด ทุกอย่างที่จะนึกออก มาคัสก็ก็เหมือนปกติก็ไปปาร์ตี้กันอ่าอ่า
เพราะมันเป็นอย่างนี้มามามาตลอดอยู่ แล้ว ใช่ที่นี่ บราซิล ใช่ครับ ที่นี่บราซิล อืมอืม
ไปถึงก็ ทำกิจกรรมกันยาวเลยจนถึงประมาณเกือบน่าจะ มาคัสเล่าว่าน่าจะประมาณตีสองตีสามโดยประมาณ
ตอนนั้นก็คือเพื่อนของเกเบรียลเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับเข้าห้องละ
หญิงก็กลับเข้าห้องไป ตัวเกเบรียลกับมาคัสยังไม่เข้า
ยังนั่งอยู่ที่โซนรับแขกอยู่ แล้วก็มีเพื่อนของเกเบรียลอีกคนนึงชื่อไอวาน
แต่ว่าคนบราซิลเขาจะเรียกอีวาน อีวานเนี่ยก็คือกำลังคุยกับผู้หญิงอยู่ข้างนอก
แล้วสักพักหนึ่งก็คือได้ยินเสียงอีวานตะโกนออกมาอ้ายอะไรอย่างเงี้ย
เกเบรียลกับมาคัสก็ตกใจมากก็เลยรีบวิ่งออกไปดู
ตก จากชั้นที่สองลงไปข้างล่าง จริงจริงอะ อืม
ตกจากชั้นสองมันมันควรไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่ แจ๊ค เออ
คือเขาอะเอาหัวลง แล้วคือคออะคือบิดเลย แบบผิดที่ไปเลย มาคัสไปถึงตรงนั้นก็คือแบบ ครับ
ตกใจมากพี่แจ๊คกระวนกระวายก็เลยหยิบรีบหยิบโทรศัพท์
พอกดเบอร์เก้าเอ่อผมจำเบอร์ไม่ได้นะหนึ่งเก้าหนึ่ง
พอจดเบอร์ปั๊บกำลังยกหูขึ้นมาพอยกหูขึ้นมาตกใจกับภาพที่เห็นข้างหน้ามากกว่าอีก
คือเกเบรียลกำลังยืนยิ้มพี่แจ๊ค เฮ้ย
เกเบรียลอะกำลังยืนยิ้ม
ในขณะที่กำลังมองไปที่ศพของผู้หญิงคนนั้นข้างล่าง
มาคัสยังไม่ทันจะฝั่งนั้นยังไม่ทันจะรับสาย
เกเบรียลก็ตัดบทก่อนเอ้ย ทุกคนแยกย้ายก่อน
เรากับพ่อบ้านจะเป็นคนจัดการเองตอนนี้แยกย้ายกันไปก่อน
มาคัสกับกับกับเกเบรียลก็คือโอเคตกลงกันแบบนั้น
มาคัสก็เลยพยุงไอวานอีวานนี่คือแบบไม่ไหวแล้ว
คือสภาพคือเหมือนซุดอยู่ตรงนั้นเลย
มาคัสก็หิ้วปีกอีวานแล้วก็พาอีวานไปขึ้นรถกลับบ้าน
วันนั้นก็แยกย้ายกันตรงนั้นครับพี่แจ๊ค
พอแยกย้ายกันเสร็จตัวมาคัสก็ขับรถกลับบ้านครับ
พอเช้ามาปรากฏว่าได้ข่าวว่าตัวอีวานประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต อืม อืม
หลังจากที่กลับบ้านจาก จากบ้านของเกรเบียลครับ หลังจากที่แยก

ก็พอมันเกิดเหตุการณ์ของอีวานขึ้นตัวบ้านของเกเบรียลเองอะก็เลยไม่ได้จัดงานเลย
ก็เป็นระยะเวลาเกือบปี นะครับก็ทิ้งช่วงนานพอสมควร ครับ
แล้วอยู่มาวันนึงเกเบรียลก็คือก็ทักก็บอกมาคัสว่า
ประมาณ มาคัสก็เอออะเอาดิก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดกันนานแล้วไม่ได้ออกไปไหนนานแล้วอะไรเงี้ยครับก็แต่ละคนก็ต่างไว้ทุกข์ให้กับอีวานอะไรเงี้ย ก็โอเคไปก็เหมือนเดิมครับไปถึงหน้างานก็ยังคงแบบเหมือนเดิมมีอบายมุขทุกอย่างครบบรรยากาศแบบ อี ดี เอ็ม จัดเต็มอะไรเงี้ยครับ ตัวมาคัสก็เฮฮาตามภาษาครับ แล้วมาคัสก็ ไปห้องน้ำ ตัวห้องน้ำจะอยู่ติดกับตัวโถงนั่งเล่นเนาะพอเดินเข้าไปในห้องน้ำมาเขาก็ทำธุระตามปกติสักพัก

คือเสียงกรีดร้องของเกเบรียลคือดังมาก จนคนข้างนอกอะได้ยินก็เลยรีบวิ่งกลับเข้ามาดู ภาพที่เห็นก็ก็คือเกเบรียลเขาสลบไปแล้วมาคัสบอกเอ้ย ทุกคนเดี๋ยวต้องแยกแยกย้ายก่อน ตอนนี้คือเหมือนเจ้าของงานมันมันก่อยแล้วอะงานมันก่อยแล้วทุกคนต้องแยกย้ายก่อน แล้วก็ก็เลยบอกตัวพ่อบ้านคือที่ ครับ

กับสิ่งที่เกิดขึ้น เกเบรียลวิ่งเกเบรียลหน้าตาตื่นมากรีบวิ่งออกไปมาคัสบอกเฮ้ยพ่อบ้านเดี๋ยวตามมาตามมาตามมาก่อนมา ระหว่างนั้นน่ะเกเบรียลคือแบบไม่ไหว sign the key sign the key พูดตลอด sign the key พอไปถึงหน้าบ้านมาคัสก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบ้านอยู่กับเกเบรียลก่อนเดี๋ยวผม

พี่แจ๊ค ดังหมดเลย เออ

ไม่มีไม่มีเรื่องนี้นะ

มุดลงไปข้างล่างแบบไม่บนแบบเหมือนสติขาดไปเลยพี่แจ๊ค
แล้วก็มาคัสก็คือแบบไม่ได้แล้วก็คือไม่เข้าเกียร์พีแล้ว
ลงเกียร์ดีเลยแล้วกันแล้วก็ เหยียบไปเลยแล้ว กันอ่า เดินหน้าเลย เออเออ
พอไปถึงตัวบ้านก็ พาเกเบรียลไปนั่งเกเบรียลนี่คือแบบเหมือนหมดแรงไปเลยพี่แจ็ค
มาคัสก็นั่งลงเกเบียลก็คือยังเหมือนนอนซุกซุกหมอนอยู่ตรงนั้น
คัสก็อยู่ข้างๆก็ตบไหล่แต่ว่ามาคัส เห็นสิ่งที่ไม่น่าจะเห็นอีกแล้ว
อยู่ดีไฟมันก็ติด แล้วก็ดับ ติดแล้วก็ดับให้อารมณ์เหมือนกับ ครับอืม
คนมันกำลังแบบเดินผ่านหน้าบ้านเข้ามาข้างใน แต่มาคัสก็ไม่ได้คิดอะไรจากจังหวะนั้น ครับ
มาคัสก็เลยบอกถามเกรซว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็คุยเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสุดท้ายเกเบรียลก็เลย ยอมเล่าให้ฟัง
เกเบรียลบอกมาคัสว่าตอนที่เขาเข้าไปในห้องน้ำอะคือ
เขากำลังล้างมืออยู่ตอนที่มาคัสออกไปเปิดประตูแล้วเขาเห็นผู้หญิงออกมาจากห้องน้ำ
คือด้วยความห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมมีประมาณสี่ห้าห้องเนี่ย
เขาเห็นผู้หญิงออกมาจากห้องข้างสองคน แล้วก็ยืนคุยอยู่หน้าห้อง
ในใจเขาก็คิดเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอล้างมือเสร็จนะเดี๋ยวบวกเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบโอเคสักพักนึงกลายเป็นว่าผู้หญิงสองคนในกระจกอะหันหน้ามองเกเบรียลผ่านกระจก
ด้วยสายตาที่แบบโกรธสุดขีดเกเบรียลก็คือแบบเฮ้ย รู้จักกันเหรอวะอะไรเงี้ย
กำลังจะหันไปถามยังไม่ทันจะหันปรากฏว่าผู้หญิงสองคนนั้นน่ะแสยะยิ้มพี่แจ๊คยิ้มแบบ
เหมือนโจ๊กเกอร์อะยิ้มแบบ ฉีก ขึ้นมาเลยอะเกเบรียลก็รีบรีบหันหลังกลับไปดู ปาก อ่า
หันหลังกลับไปดูปรากฏว่าไม่มีใครอยู่อยู่หน้าห้องน้ำ อ้าว
แล้วก็เลยหันกลับมามองกระจกปรากฏว่าเงาของเกเบียลอะมันกลายเป็น
ผู้หญิงคนนั้นไปแล้วอะ คือเงาของตัวเองหายไปเลยแล้วมีเงาผู้หญิงเนี่ยซับทับซ้อนขึ้นมาอยู่ อ่า
พอถึงจุดนั้นคือผมไม่ไหวแล้วทำไม่ไม่สามารถรับได้
ติก็เลยแตก สติก็เลยแตกบอกว่าตรงนั้นก็คือแบบแตกไปเลย อืม
มาคัสก็เลยถามบอกเกเบรียลก็ก็คือพูดต่อแหละแล้วผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใครวะ
คุณรู้จักไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถามต่อเกเบียลก็บอกว่าเอ่อ
ไม่ยอมเล่า เป็นชั่วโมงเลยนะพี่แจ๊คเขาบอกเขาบอกว่าถามอยู่นานเป็นชั่วโมง อืม
จนจนมาคัสบอกว่า มึงเล่ามาเถอะกูเนี่ยเพื่อนตั้งแต่เกิด มีอะไรเล่าเลย
อะไรที่ทำให้มึงสบายใจได้มึงบอกกูทำให้ แล้วกูทำให้มึงแบบ ครับ
อยากให้มึงกลับมาเป็นคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เกเบรียลก็เลยว่าเอางั้นใช่ไหม
งั้นกูขออย่างหนึ่งพรุ่งนี้มึงไปที่บ้านหลังนั้นได้ป่ะ
กลับไปที่บ้านหลังเดิมแล้วมึงเข้าไปที่ห้องนี้นะ แล้วก็ไปตรงนี้นะ
พอไปเห็นนะแล้วกลับมาจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง อย่างนี้เลย อืม อืม
แล้วพอเสร็จมาคัสก็เลยบอกโอเคได้แค่นั้นสบายมาก ครับ
เช้าวันรุ่งขึ้นมามาคัสก็ตรงเข้าไปที่บ้านหลังนั้น ใช่ เอ่ ไปตามที่บอกเลย อืม
ห้องที่เกเบรียลบอกคือมันเป็นประตูลับที่อยู่ชั้นหนึ่ง ครับ
ชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นโรงจอดรถ มันเป็นประตูที่ซ่อนเหมือนตัวซ่อนตัวเอ่อ อืม
ตัวบานพับเอาไว้ทำให้มองไม่เห็นพอเปิดประตูเข้าไป
มันเป็นทางเดินแคบแคบพี่แจ๊คที่ซ่อนอยู่ในตัวบ้าน แล้วก็เป็นบันไดขึ้นชั้นที่สอง อ่าอ่า
พอมาคัสเดินผ่านช่องแคบนั้นน่ะขึ้นไปบันไดชั้นที่สอง มาคัสก็เลยเข้าใจกับสิ่งที่ผมเล่าเมื่อก่อนหน้านี้
คือขนาดของตัวบ้านที่มันผิดเพี้ยนไปพี่แจ็ค อาจจะจับไม่ได้ อืมอืม
บ้านหลังเนี้ยมันไซส์สามสิบเมตร ห้องนั่งเล่นน่ะประมาณสิบเมตร อ่า อ่า
เหลือยี่สิบอ่าห้องน้ำประมาณหกครับเป็นสิบหกเหลือสิบสี่อืม
แล้วก็มีห้องนอนอีกประมาณแปด รวมกันก็จะเป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อืม
โดยประมาณแต่บ้านหลังเนี้ยยาวสามสิบเมตรหกเมตรที่หายไปอะ
ซึ่งถ้าคนไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ก็จะมองไม่รู้เรื่อง
อยู่แล้วครับ แม้กระทั่งคนที่มีความรู้เองพี่แจ็ค มันก็มองไม่รู้เรื่อง เออเออ เออ
เพราะว่าตัวตัวบ้านมันเหมือน กับเป็นโถงตรงกลางอะไรเงี้ยครับอ๋อ
แล้วมันมันมีซอกแซกเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรเงี้ยคือถ้าคนไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจจะจับผิดอะ มันมองไม่ออกอยู่แล้ว ครับ ซึ่งไอ้ส่วนที่มันหายไปมันก็คือส่วนเนี้ย
ห้องนี้แหละ ใช่ พอพอตัวมาคัสเดินเข้าไปอะพี่แจ๊ค ส่วนลับที่อยู่ในบ้าน เฮ้ย
คัสก็เลยอ๋อได้เลยว่าห้องนี้มันคือมันคือมันอยู่กลางบ้านนี่หว่า
อืมแล้วภาพที่มาคัสเห็นคือเป็นห้องไม่มีหน้าต่างครับตัวพื้นเนี่ย
ถูกละเลงด้วยเขาบอกว่าเป็นสีแดง วาดเป็นวงกลมแล้วก็มี รูปเหมือนเป็นดาว อ่า อืม
อยู่ตรงกลางแล้วก็มีเทียนวางเป็นจุดจุด แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเหมือนกับเชล
ครับแล้วก็มีเขาบอกว่าเป็นฟันคน เรียงกันเกือบสิบ เป็นสิบเลยเรียงกันอยู่ตรงนั้น
ครับ แล้วก็ด้านบนของเชลฟ์ตัวนี้มีไม้กางเขนอยู่ เพียงแต่ว่ามันเป็นไม้กางเขนที่แบบ ครับ
กลับกลับหัว ลัทธิบูชาซาตาน อืม ใช่ครับ แล้วก็ทางด้านซีกซ้ายก็จะเป็นเหมือนแท่น
ปูนขึ้นมาประมาณสี่สิบเซนแล้วก็มีหนังสือสีดำวางอยู่เล่มนึง มาคัสเห็นน่ะวินาทีแรกคือ
มันมีเรื่องของกลิ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยคือมันมีกลิ่นสาบกลิ่นคาวอยู่ในนั้นน่ะครับ

แสดงว่ามันต้องมีการบูชายัน

มาคัสก็คือแบบโอ้พอเห็นแล้วก็คือแบบโอเคถือว่าเห็นแล้วนะ

เขาก็รีบวิ่งลงมาเพื่อที่จะออกไปจากห้องพี่แจ๊ค
พอวิ่งมากำลังจะเปิดประตูห้องปรากฏว่า
ล็อกเปิดไม่ออก
เปิดประตูไม่ออกประตูห้องมันล็อกพี่แจ๊ค
มาคัสแบบ ยิ่งสติแตกหนักกว่าเก่า
โทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณคือมันเหมือนเป็นห้องที่แบบ

เปิดแบบสัญญาณไม่มีโทรศัพท์ทุบประตูปังปังปังปังปัง
เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุบอยู่นะเขาบอกว่ามาคัสเล่าให้ฟังว่าทุบอยู่ประมาณเกือบ
เกือบห้านาทีทุบจนหมดแรงคือทุบแบบแรงมาก
ทั้งเท้าถีบคือทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้ตัวเองออกไปได้ ครับ
ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับเลยมาคัสคือตอนนั้นคือหมดแรงแล้ว
ทั้งกำลังใจทั้งอะไรเนาะ มาคัสก็คือทรุดลงอยู่ตรงนั้นพี่แจ๊ค
คิดว่าไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วปรากฏว่าอยู่ดีประตูเปิด
ประตูเปิดเฉยเลย ประตูเปิดแล้วคนที่เปิดประตูให้คือพ่อบ้าน อืม
เพราะบ้านหลังนั้นน่ะอยู่ดีเปิดประตูให้มาคัส
แล้วก็รีบจูงมือมาคัสบอกไปออกจากที่นี่ได้แล้ว
แล้วก็รีบวิ่งออกไปเลย มาคัสก็งงงหมดแรงอยู่ตรงนั้น
ก็ออกไปด้วยกันสองคนแล้วก็ขึ้นรถมาคัสอะครับแล้วก็ขับไป
ครับ ระหว่างที่ขับไปเนี่ยมาคัสก็ถามว่าเฮ้ย พ่อบ้านคุณช่วยผมทำไม

พ่อบ้านก็เลยก็เลยเริ่มเล่าให้ฟังถึงบ้านหลังนี้ ครับ
พ่อบ้านคนนี้เป็นพ่อบ้านเก่าแก่ของบ้านเกเบรียลมาตั้งแต่นาน
แล้วเห็นตั้งแต่เกเบรียลตัวเล็กๆเขาก็เลยรู้เรื่องราวทุกอย่าง
เขาบอกว่า เอ่อเมื่อก่อนน่ะตอนที่เกเบรียลเขาทำธุรกิจก่อนที่จะย้ายบ้าน ครับ
บ้านของเกเบรียลมีปัญหาด้านการเงิน พ่อกู้หนี้นอกระบบ ครับ อื
แม่ก็คือกู้หนี้ยืมสินจนหนี้ท่วมหัวละ สุดท้ายคือไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็เลยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่มันไม่ใช่มันดันกลายเป็นเรื่องของซาตาน
เขาไปขอจากซาตาน ซึ่งเขาแยกไม่ออกหรอว่าตอนนั้น
ที่พี่ขอคือรูปลักษณ์ซาตานผมว่ามันชัดเจนมากเลยนะ
ตรงเนี้ยมันคือเขาเล่าเคลียร์ไม่ชัด เราเล่าไม่เคลียร์เท่าไหร่เออ
แต่ว่าคือตัวพ่อบ้านเองเขาบอกว่า ตอนแรกคือพ่อเข้าใจว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะมีคนแนะนำไป แล้วก็ อืม หรือก็อาจจะถูกสร้างมาในอีกรูปลักษณ์หนึ่งเราก็ไม่รู้
นี่เราก็ไม่ทราบ นี่เราก็ไม่ทราบแต่เขาเล่าให้ฟังว่าเบื้องต้นคือประมาณนี้เออ ครับ
พอไปพอไปเสร็จก็เลยกลายเป็นว่าพอหลังจากขอทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้น
สิ่งทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่มันกลายเป็นว่ามันจะต้องได้แลกมากับอะไรบางอย่างพี่แจ๊ค
ซึ่งสิ่งนั้นน่ะคือวิญญาณ ของคน
เขาจะต้องบูชาคนหนึ่งคนทุกๆปีทุกๆปีนะครับ
แต่บ้านหลังเนี้ยจัดปาร์ตี้ทุกเดือน เพื่อไม่ให้คนน่ะเอะใจว่าเฮ้ย อ่า
ทุกครั้งที่มีปาร์ตี้เนี้ยจะมีคนตายเสมอ
เลยกลายเป็นว่าจัดทุกเดือนเพื่อให้แบบ กลบเรื่องราวทุกอย่าง
แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าการบูชาการบูชาจะไม่สำเร็จไม่ส่งผล
ถ้าไม่มีการ สรรเสริญหรือส่งวิญญาณ ให้สู่ให้สู่มือของผมเรียกว่าซาตานแล้วกัน อืม อ่าอ่า
สู่มือของซาตาน บ้านหลังนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาพี่แจ็ค ครับ
ถ้ามองจากด้านด้านบน บ้านหลังนี้จะอยู่ใจกลางบ้าน ครับ
แล้วถูกล้อมด้วยพื้นที่ปิดคือก็คือมีโซน อ่านั่งเล่น ห้องน้ำ อืม
แล้วก็เป็นโซนบ้านพักอาศัยแล้วห้องนี้อยู่ตรงกลาง
ในขณะที่มี ผมใช้คำว่ามีมีคนกำลังจะถูกส่งไปให้ซาตานเนี่ย
ทุกคนก็คือร้องรำทำเพลงกินเหล้ายาปลาปิ้งมีการ
มีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องทั้งเสียงเพลงทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ทำให้พิธีกรรมนี้มันสำเร็จถูกต้อง
คือทุกคนร่วม สรรเสริญ ยินดี เป็นงานสรรเสริญไง
เหมือนกำลังมีคนจะถูกบูชายันแต่ละคนก็ช่วยกันโหร้องด้วยความยินดี
ใช่โอ้โหร้องด้วยความยินดีว่าเนี่ยฉันกำลังจะ
นี่คือการปาร์ตี้ส่งวิญญาณไปให้ซาตาน เออ ส่ง วิญญาณไปให้ซาตานนะ
ซึ่งบ้านหลังนี้ทำมาแบบนี้ นานแล้วเป็นสิบ ยี่สิบน่าจะเกือบสามสิบปีได้ โห โห
คราวนี้ ตัวบ้านหลังเนี้ยก็คือทำมาโดยตลอด
ซึ่งตัว วิญญาณที่เอามาส่วนมากครับคือผู้หญิงในงานน่ะจะเป็นผู้หญิงที่เกเบรียลอะซื้อมาบ้าง
ทำอาชีพโสเภณีบ้างอะไร เงี้ยครับ หรือติดต่อกับนายหน้าเพื่อที่จะเอาเข้ามาในงานในงานนี้บ้าง มันก็จะมีการเตรียมล็อกกันเอาไว้ เขาก็จะใช้วิธีการ up จน overdose up อา อา อา ครับ
ยาจนโอเวอร์โดสแล้วก็เอาเข้าไปขังในห้องนี้ พอหมดสติก็ ก็ ทำทุกวิถีทาง

คนคนนั้นถูกบูชายันก็คือตาย

ซึ่งมันจะต้องเป็นวิญญาณที่กำลังสดใหม่

ทีนี้นั่นคือนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดในบ้านหลังนี้ ครับ
แต่วันที่มันมีปัญหาคือวันที่ผมเริ่มเล่านี่แหละ

เหมือนกับว่าบังเอิญว่าได้
ได้ตัวนี้มาแล้วได้คน ไม่ต้องไปหาอะไรมา ก็จะเอาร่างของ ไม่ต้องไปหาอ๋อ
แต่ตัวพ่อบ้านบอกว่าเขาเพิ่งรู้เมื่อเมื่อไม่เมื่อไม่
กี่นาทีที่แล้วเนี่ย ว่าวิญญาณว่าร่างเนี้ยตอน
ขนเข้าไปอะพี่แจ๊คตายแล้ว
ทำให้พิธีกรรมอะมันไม่ถูกต้อง อ๋อ

ใช่ต้องไปตายนะแท่นแท่นบูชายันตรงนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวพ่อบ้านเองก็บอกว่าร่างนี้มันไม่ถูก
ร่างนี้คือมันดันกลายว่ามันเป็นศพไปแล้ว

ไม่สดใหม่ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ อืม
เกเบรียลโทรบอกพ่อบ้านว่า
จะส่งมาคาสะ ไปเป็นตัวตายตัวแทน
หลอกให้เข้าไปในบ้านให้เข้าไปตรงนี้ตรงนี้นะ
ถ้ายูเข้าไปเดี๋ยวไอจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง
แล้วพอเข้าไปเสร็จปุ๊บบ้านล็อก
กะจะให้ไปตายอยู่ในนั้นโอ้โหโคตรซับซ้อน
กะจะให้กะจะให้มาคัส อะคือไม่ออกมาอีกเลย อ๋อเอ
แล้วก็คือตัวพ่อบ้านเขารู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือเขาก็มีหน้าที่ช่วยกันนั่นแหละพูดง่าย
ซึ่งตรงนี้เกเบรียลเป็นคนบอกให้พ่อบ้านรับรู้ว่า
จะส่งมาคัส มาเป็นตัวตายตัวแทนนะอะไรเงี้ยอืมอืม
ทีนี้พ่อบ้านก็ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง
ทำให้พ่อบ้านเปลี่ยนใจแล้วก็ช่วยมาคัสออกมา
ซึ่งพิธีกรรมตัวนี้ก็คือเกิดมานานแล้วเป็นสิบสิบปี
แล้วศพแรกที่ ที่ถูกส่งให้กับซาตานพี่แจ๊ค

แต่ว่ามันเป็นการยินยอมยินยอมเสียชีวิต ยินยอมตาย
ใช่รู้ว่าตัวเองได้มาแล้วก็เลยจะเอาตัวเองอะไปเป็นค่าตอบแทนอ่า
แต่ว่าตัวแม่เนี่ยคืออารมณ์เหมือนกับว่าฉันยอมเสียสละตรงนี้เพื่อให้ครอบครัวแบบไปต่อได้
ซึ่งมันเป็นดวงวิญญาณที่ซาตานเขาว่าบอกว่าซาตานคือแบบหอมหวานที่สุดสำหรับซาตานแล้วอะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าคำขอจากบ้านของเกเบรียลอะก็จะสำเร็จ อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ย
มาคัสก็คือฟังเรื่องนี้จนจบแล้วก็ พอมาถึงตัวบ้าน
แล้วก็ก็เลยบอกกับพ่อบ้านว่าโอเคงั้นงั้นพ่อบ้านจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็บอกมาคัสว่าเออรีบกลับบ้านได้แล้วอะไร เงี้ยครับ อืม
ก็พอไปถึงก็เข้าบ้านไปปกติเย็นวันนั้นเองพี่แจ๊คก็มีข่าวออกมาว่า
ตัวเกเบียลอะตกตึกตายเสียชีวิต จากที่บ้านพักของตัวเอง
แล้วตัวพ่อบ้านน่ะก็คือหายไป จากสารระบบตลอดกาลครับ ครับ
ตัวของ เกเบรียลมาปิดท้ายเรื่องเล่าให้ผมว่า
จริงแล้วอะเขาอะ มาคัสเนี่ยมาคัสเนี่ยไม่ใช่ลูกของบ้านหลังนี้ มาคัส
เนี้ยเธอจะไปปาร์ตี้ไหม คำตอบคือ ใช่
ไม่ไม่ครับ ไม่ไป ผมไม่ไปแล้วเฮ้ย
น่ากลัวคือผมว่าไอ้เรื่องของการบูชาของอะไร
นี้นะ เราฟังเรื่องเรื่องเล่าอย่างเงี้ยมาเยอะแล้วเราฟังเรื่องจากต่างประเทศมาเยอะ
มันมีมานานมากแล้วบางคนจริงจังบางคนเชื่อโดยสนิทใจ
ว่าถ้าบูชาซาตานอย่างนี้แล้วมันจะได้ตามคำขอจริง
มีนักดนตรีหลายคน ก็ขายวิญญาณตัวเองให้กับซาตาน
อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาไม่รู้มันจริงไม่จริงไม่รู้แต่
นักดนตรีคนนั้นเขาประสบความสำเร็จ เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนขายวิญญาณให้กับซาตาน
อันนี้นักดนตรีวงล็อกกับซาตานมักจะเป็นของคู่กัน อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนที่อยากจะประสบความสำเร็จแบบทางลัด อยากจะไม่ต้องรอเหมือนกับค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นไปเรื่อย
อยากจะประสบความสำเร็จเลยก็ใช้วิธีการทางรัฐแบบนี้แหละ ขายวิญญาณบูชาวิญญาณตัวเองให้กับซาตาน
ซึ่งฟังแล้วเอาจริงๆคนเนี่ยน่ากลัวที่สุด ถูกไหม ใช่ครับ ตัวบ้านหลังนั้นน่ะจนถึงวันนี้ก็ยัง
ถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ผมมาแลกเปลี่ยนเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนาะก็คือก็ยังมีจัดมาเรื่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไว้คือ ใช่
คนเนี่ยน่ากลัวที่สุดใจ ของคนที่จะเอาคนไปเป็นเครื่องบูชายันจริงครับ
กับอะไรก็ไม่รู้อะโคตรน่ากลัวเลยนะครับเพราะฉะนั้น
เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นในหนังในละครในซีรีส์คุณผู้ชมครับ
มันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นในต่างประเทศจริงซึ่งความเชื่อของเขา
เขาเชื่อแบบนั้น เราเชื่อของเราอีกแบบหนึ่งนะครับแต่สมัยก่อนของเราก็มี
นะครับเรื่องของการบูชาผี อืม อ่านะครับโดยการเส้นสังเวยก็มีความเชื่อ
ลักษณะคล้ายคล้ายกันเหมือนกันนะครับแต่ผมว่าพอวันเวลาที่มันเปลี่ยนไป
โลกมัน เดินทางไปสู่การพัฒนาที่มันมันมากขึ้นเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นเรื่อง
ศิลธรรมผิดกฎหมายถูกไหมใครทำมันก็ดูเป็นการโหดร้ายไปหน่อย
แต่ก็เชื่อเถอะครับมันไม่มีอะไรลบล้างเรื่องพวกนี้ไปได้หรอก
เราพูดกันตรงมันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันอาจจะน้อยลง
นั่นคือเรื่องของ การบูชาซาตานหรือว่าสัญญาซาตาน
แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจริง แต่มันก็ไม่ คุ้มไงประสบความสำเร็จจริงๆครับ
ผลสุดท้ายตัวเองก็ตาย อ่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่ประเทศบราซิลโดยคุณฟีสครับนำเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ฟังไว้ให้เป็นเรื่องเล่าฟังไว้ให้เป็นการเปิดโลกกันแล้วกันว่า
ใบนี้มันยังมีสิ่งลี้ลับที่เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เดินทางไกลมาจากอุดร

คือแต่ละหลังที่ที่ไปบิวต์อินอะบางทีไปเจอบ้านร้างที่แบบอยู่ในป่าช้า

บางทีก็จะเป็นแบบทาสีทำให้บ้านมันแบบว่าสามารถใช้งานไ

เพื่อให้คนไปเช่าไปซื้อ

ปลายทางกับเราไม่รู้แต่ เจ้าของบ้านไม่ค่อยเข้าไปอยู่เองหรอกมั้ง ถูกป่ะ ก็

โลเคชั่นมันไม่ได้ไงแต่ถ้าจะขายก็ขายยาก

ก็เลยรีใหม่แต่ทำใหม่
แต่ถ้ามองในมุมของคนไม่กลัวครับ

เรียกว่าสงบมากๆเลยแหละ

มันมันมีเส้นบางๆกั้นกันนิดเดียวเลยนะ

สงบมันคือความสงบที่มันเป็นธรรมชาติโดยแท้จริง

แล้วยิ่งแบบตอนกลางคืนผมว่ามันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งไปแล้ว
แล้วก็บ้านที่มีประวัติคนตาย

อันนี้ก็เข้าไปรีเหมือนกัน อันนี้เราไม่ทราบเหมือนกันครับ

เหมือนทำพิธีขออนุญาต

คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ อืม

รีโนเวทบ้านแล้วเอามาขายอะ
มีนะ มีคนที่ทำแบบเนี้ย มีจริง

คือตัวเองมีทุนอยากจะ

แต่บ้านในราคาที่มันถูกจะไปหาที่ไหนล่ะ

ราคามันจะถูกถูกกว่าเดิม

โลเคชั่นเดียวกันสมมุติว่าบ้านฝั่งตรงข้ามกัน

คนก็มาเอาบ้านหลังนี้รีโนเวทใหม่

ทำพิธีกรรมขอ

ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากที่ทำไปแล้วอะ

ครับ อ่านะครับนี่คือสายอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ

แต่ไม่บอกนะว่าบ้านหลังไหนบ้าง

แต่บ้านคนอยู่ก็รับรีโนเวท

ฝากด้วยชาวสถานีผีดุทุกท่าน
วันนี้ก็คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงแค่นี้

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนแบบนี้

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

เพื่อติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
สัปดาห์หน้าเราจะมีแขกรับเชิญ

มาให้ฟังกันอย่างจุใจแน่นอนครับ

ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

ลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ ขอบพระคุณนะครับ รับชมเรื่อง
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิก